นักสู้ชีวิตคนต่อไปนี้ก็เป็น สาวน้อยอีกแล้ว

มุ่งมั่นทำเพื่อครอบครัว

เป็นครอบครัวเล็กคือมีเขากับแม่
ที่จะต้องดูแลซึ่งกันและกัน
ก็ไปพบกับภาพชีวิตของเธอเลยนะครับ

หนูชื่อทิตานามสกุลผงราชค่ะ

อายุ สิบแปด ปีอยู่ชั้นม.
บ้านอยู่จังหวัดพยาวค่ะ
หนูอยู่กับแม่สองคนค่ะ
แล้วพ่อเสียตั้งแต่

ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณเก้าปีแล้วค่ะ
แม่หนูพิการตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
มือข้างซ้ายของแม่จะเป็นทรงรูปมือมา

แขนข้างซ้ายมันทำอะไรไม่ได้
มันมีแค่สองนิ้วจะหยิบจะจับอะไรมันไม่ได้ส่วนมาก

งานหนักงานเบาผ่าพื้นถอนหญ้าอะไร

ก็เอายาทาแล้วก็เอาผ้าก๊อตทับ

ได้ไม่มีทุกวันนี้กินเบี้ยเลี้ยงคนพิการเดือนละแปดร้อย
ก่อนหน้านั้นแม่ปักผ้าใช้แรงเยอะมันก็จะปวดมาก

หนูไปทำงานเดี๋ยวหนูแบ่งตังค์ให้แม่ไปซื้อของกินไปตลาดอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้หนูหาเลี้ยงแม่ด้วยการทำงานวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เป็นฝ่ายธุรการของสถาบันนาดาแม่ใจค่ะ
ตอนเช้าก็จะไปทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆก่อนก็กวาด

แล้วก็บางทีหนูก็เป็นพี่เลี้ยงดูแลเด็กเล็กด้วยค่ะ
เขาให้วันสามร้อยค่ะสองวันก็หกร้อยหนูแบ่งให้แม่สามร้อยค่ะ

พรุ่งนี้วันเสาร์แล้วพรุ่งนี้ก็ได้ตังค์มาให้แม่แล้ว
อยากขอบคุณที่เขาเกิดเป็นลูกแม่ที่ทำให้แม่ได้พึ่งพาได้
ถ้าแม่ไม่มีเขาแม่จะอยู่ยังไง
ตอนนี้หนูเรียนอยู่ชั้นมหกค่ะกำลังจะจบมหกแล้ว
เกรดเฉลี่ย ห้า เทอม สามจุดเจ็ดห้า ค่ะ ตัดสินใจเรียนปวส การบัญชีค่ะ
ก็เลยไปถามอาจารย์เขาว่าค่าเทอมเท่าไหร่เหรอคะ
เขาบอกว่า เจ็ดพันถึงหมื่นสองแล้วแต่คณะที่หนูเรียน
หนูก็คิดไปข้างหน้าว่าแม่เราจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเทอมดี
บางทีนะบางทีแม่ถามเขานะว่าหนูเสียใจไหมที่เกิดเป็นลูกแม่
เขาบอกว่าไม่เสียใจเลยที่เกิดมาเป็นลูกแม่แม่สอนให้หนูเป็นคนดี
แม่รักหนู แม่เลี้ยงหนูมาแม่ทำทุกอย่างได้เพื่อหนู
เราเห็นแล้วว่านี่คือรักแท้รักแท้ที่เขาไม่ไม่ต้องการอะไรเป็นสิ่งตอบแทน
เพราะฉะนั้นหนูไม่อายแล้วก็ไม่เคยคิดจะอายด้วยค่ะ
เราก็มีกันแค่สองคนแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วใครก็ไม่สนใจ
แม่ห้ามทิ้งหนูไปนะ แม่ต้องอยู่ให้หนูเลี้ยงก่อน
แม่ต้องรอให้หนูทำงานได้วันหน้าให้แม่สบายก่อนค่ะ
ความรักใดจะเสมอเหมือนความรักของ แม่ที่มีต่อลูกและความรักที่ลูกมีต่อแม่นะครับก็เป็นรักอัน
เขาเรียกว่าเป็นรักอันบริสุทธิ์เห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจ

น้องลินนะครับผู้มีลมหายใจอยู่เพื่อแม่ครับเชิญพบกับเชิญเลยครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ ล้าน สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ร้องได้
ล้าน
ดูในภาพ นึกว่าตัวโตตัวเล็กนิดเดียวเอง
อายุเท่าไหร่สิบแปดแล้วค่ะสิบแปดแล้ว

และวันนี้น้องลินก็แน่นอน ก็ต้องมากับคุณ มา
สุดดวงใจของเธอนะคะคุณแม่
ขอต้อนรับคุณแม่ดานะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ก็คุณพ่อเสียตั้งแต่ป๓

ทีนี้หลังจากคุณพ่อเสียค่ะน้องลินคุณแม่ดาเนี่ย

มันจะเป็นผ้าที่แม่ไปรับเขามาอีกทีนึงค่ะ
เป็นรูปดอกไม้บ้างรูปผีเสื้อบ้างอย่างนี้ค่ะ
เย็บปักถักร้อยต้องใช้สองมือไม่ใช่เหรอ?

แม่ก็แม่เขาก็ทรมานนะคะแต่เขาก็ทำ

ตั้งแต่หนูอยู่ป๓เลยค่ะจนถึงประมาณ

ถามคุณแม่ดีกว่าคุณแม่ครับแม่ดารายได้วันเท่าไหร่ครับเย็บเนี่ยครับ
ค่ะเมื่อก่อนก็บางทีอาทิตย์หนึ่งก็ได้ร้อยหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งอะครับเจ็ดวันนี้นะครับ บางแล้วแต่ลายมัน
ละเอียดลายมันอ๋อได้ได้ค่าจ้างหนึ่งร้อยบาท
สองคนคุณแม่อยู่ยังไงอะ คุณแม่ก็อยู่ด้วยเบี้ยเลี้ยงคนพิการแล้วก็
น้องก็ทำงานรับจ้างไว้ค่ะได้จ้างอะไรน้องก็ไปหมดอะค่ะ
ก็ถือว่าน้อยมากนะครับถือว่า น้อยมากแต่เราก็ต้องอยู่ให้ได้อะค่ะ
หนูทำอะไรเป็นอย่างแรกเลยในงานที่หนูทำ อย่างแรกเลยเหรอคะ?
แล้วก็เล่นสล้อสอซึงไปกับโรงเรียนด้วยค่ะ

แต่บางทีก็ทำมั่งนะบางทีก็ฝืน
งั้นตอนนี้ลินก็เป็นเสาหลักของบ้านนะสิ

ทีนี้ลินคะลินอายุเท่านี้แล้วลินต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว
มันเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่สำหรับเด็กอายุเท่าเราไหม
ยิ่งใหญ่ค่ะบางทีหนูเห็นเพื่อนเนอะ

ไม่ต้องทำอะไรแม่พ่อแม่เขาก็หากับข้าวอะไรให้อย่างนี้ค่ะ

วันพรุ่งนี้จะเอาเงินที่ไหนไปโรงเรียนอย่างนี้ค่ะ
ค่าน้ำเดือนนี้จะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าไฟเดือนนี้จะ
ก็คงโตเป็นผู้ใหญ่ได้
สามารถเอาตัวรอดในสังคมได้มากกว่า
ถามคุณแม่ครับคุณแม่ดาครับ
ก็มีลูกคนนี้คุณแม่ภูมิใจอะไรในตัวลูกคนนี้บ้างครับ

ต้องขอบคุณสวรรค์ที่ส่งน้องมาอยู่กับแม่ค่ะ
สิ่งที่แม่หวังที่สุดก็คือสุขภาพจิตของน้องค่ะ
เพราะว่า ช่วงปลายปีที่แล้วอะค่ะน้องเขาเครียดมากเลย
ครูที่โรงเรียนเขาสงสัยว่าน้องทำไมถึงซึม

เรื่องที่พวกโรคจิตมาแอบดูน้องอาบน้ำอะค่ะ
ตอนที่น้องอาบน้ำห้องน้ำที่แม่ใช้กับน้อง
พ่อเขาทำไว้ให้มันก็นานแล้วเนอะ
มันก็โกโลโกโสหลังคามันก็โห
แล้วกำแพงมันก็ไม่มิดชิดมันก็โล่ง
ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้ว่าใคร

เข้ามาถึงที่ที่น้องอาบน้ำ
มาแอบดูค่ะอยู่กี่ครั้ง
บ่อยค่ะเพราะว่ามันไม่ได้มาทุกวัน

ลินคะลินรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้มั่ง?

ทำไมเขาถึงมาเบียดเบียนเรา
ทุกวันนี้สิ่งที่ทำอยู่ก็โหดร้ายอยู่แล้ว

แล้วก็ต้องมาพบกับคนแบบนี้

เราไปเอาความคิดมาจากไหนว่า
ทำไมเราถึงตัดสินใจให้แม่

แล้วเราจะแบกรับหน้าที่ตรงนี้ไว้เอง
เราเอาพลังมหาศาลตรงนั้น

จากนั้นอีกปีนึงตาก็เสีย
หนูก็คิดไว้แล้วว่า
เนี่ยหนูต้องเข้มแข็ง
หนูต้องเป็นผู้นำ

หนูไม่อยากให้แม่รับภาระคนเดียว

จากเขาจะทำให้คุณแม่ภูมิใจแล้วเนอะ

ที่สภาพร่างกายแม่
ไม่เหมือนแม่ของเพื่อนเขาอะค่ะ
แต่เขาก็ขยันขยอให้แม่ไป

แม่ก็เลยตัดสินใจไปรับค่ะ
แล้วตอนไปรับคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ?

ไม่มีเพื่อนคนไหนที่ทำหน้ารังเกียจแม่เลย
ปรบมือให้กับสองแม่ลูกนี้
กับความ ผูกพัน
ความที่มีทุกอย่างให้กันนะครับ
คนหนึ่งทำเพื่ออีกคนหนึ่งอีกคนทำเพื่ออีกคนหนึ่ง

มารายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตวันนี้
น้องลินต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา

หนูต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตหกหมื่นบาทค่ะ
หกหมื่นบาท

ที่นี่ร้องแค่สี่เพลงเท่านั้น

สี่เพลงกับสามตัวช่วย

อย่างแรกเอาไปซ่อมห้องน้ำก่อนค่ะ

ไปทำให้มันรอบครอบมิดชิด

แล้วก็เก็บไว้ดูแลแม่ค่ะ

เพลงที่หนึ่งนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทก่อน

เปิดฟังแล้วหินไหมหรือว่าสบายสบายสำหรับลิน เคยร้องค่ะ ค่ะ เคยร้องด้วย
ไปร้องที่ไหนนานยัง สิ้นปีที่ผ่านมาค่ะ แล้วได้ทบทวนบ้างไหมเพลงนี้อยู่ในลิสต์ที่หลินทบทวนบ้างไหม อยู่ค่ะ
อย่าลืมรายการของเราไม่ต้องร้องเพราะ
ร้องค่อมนิดหน่อยอะไรเพี้ยนได้อย่าร้องผิดเนื้อเพลง
ถ้าไม่มั่นใจตัวช่วยมี
ใช่นะครับเพลงแรกนี้ไม่ต้องถามว่าจะสู้หรือจะหยุดต้องสู้อยู่แล้ว
ตัวช่วยด้วยกันจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

ทำให้ได้เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัวมาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเปื้อนน้ำตาเออเข้า

ไม่ตรงที่เรียนมา ก็ต้องรีบคว้ารอถ้าไม่ไหว
เช่าห้องโสมซุกนอนเพื่อลดทอนรายจ่าย
จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน
หลังคาเรือนรูรั่ว ข้างหัวเทียงแม่
จักรยานอีแก่ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน
น้องอ้อนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน
ภาพหวังข้างใจย้ำเตือนฝันไม่เลือนแต่คงต้องรอ
เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจพันสายเลือดความมุ่งมั่น
จากแม่นั้นยังมีมากพอ
ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้เมืองไกล
ใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอทยอยส่งคืน แม่ เป็นไงร้องไปแล้วคิดว่าถูกต้องหมดไหม คิดว่าถูกต้องค่ะ นะที่เราซ้อมมาก็ประ
มาณนี้มีคำไหนไหมที่คิดว่าร้องผิดไม่น่ามีนะ

สำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ลินร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่ง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ลินร้อง
ร้อง ได้ครับ

ลูกทุ่ง

กับสิ่งที่พี่กำลังจะพูดต่อจากนี้

ก็เรียกว่าผ่านเพลงที่ยากที่สุดแล้วล่ะเขียนฝันไว้ข้างฝานะครับจากศิลปินคุณรัชนกศรีโรพันธ์
นะครับ วันนี้ชื่นใจนะเนี่ยชื่นใจเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะเราเก็บความชื่นใจนะคะไว้ตรงนี้ก่อน
ครั้งหน้าเราจะมาติดตามกันว่าน้องลินจะไปถึงฝันไหม
เป้าไหมหกหมื่นบาทจะทำได้หรือเปล่า
ใช่เรายังไม่ให้น้องเขากลับพยาวนะอยู่กรุงเทพกันก่อน
ก็มาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับในคราวหน้าทุกบ่ายโมงตรงนะครับ
เสาร์อาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่อง
วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
จากเข็นบอกปวดเจ็บอะไรต้องให้ลูกนวดเนี่ย

มันมีอยู่ปีนึงแม่เป็นกระดูกทับเส้น
ปวดจนทำอะไรไม่ได้อาบน้ำน้องลินทำให้หมด
เป็นเดือนอะเปลี่ยนอนาคตอีน้องอะลูก
น้องฝันไว้น้องอยากเรียนสูงสูงอยากมีงานทำดีๆอย่าแล้ว
วันหน้าถ้าน้องเรียนจบน้องมีงานทำดี
อีน้องจะฮับอีแม่ไปอยู่ตัวเฮาอยู่บ้านนี่ไอ้อีน้อง
อยู่กับใครอะตอนนี้น้องไปเฮียน
แม่แม่ก็เป็นอย่างลูกแม่ก็ตึงตายตาลับอะ
แม่พูดจะอีกนะ